ไว้เซนซิทีฟจินตนาการ
ใช้ความรู้สึกเป็นตัวกำหนดของเจ้าชะตา

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์
น่ห์ เจ้าชู้มีเสน่ห์ อ๋อ นะคะ

อันนี้คำชมใช่ไหมคะ คำชม

เรื่องการพูดการเจรจาเขาดีมาก

แล้วก็เนินเนินเนินจันทร์เนี่ยก็ดี

หมายถึงว่าคนเข้าเข้ากับประชาชนได้
ได้ดีได้ดีทีเดียว แล้วก็เขาเป็นคนมีวาสนา เป็นคนมีวาสนา
นะครับ อาจารย์ติ๊กครับ ครับ
หนุ่มโสดคนไหนครับที่ดวงสมพงษ์

ระหว่างคุณบอสกับคุณหลุยครับ

สองอยู่คู่สามถ้าอยู่คู่กัน
ก็แบบว่าจีบแบบคู่ชู้

แต่ว่าคุณหลุยเนี่ยเกิดพระรหัสกับวันจันทร์เขาเรียกว่าคู่ศัตรู

เขาเป็นคู่ศัตรูทะเลาะกันแต่ไม่มีอะไร

ก็ก่อนที่จะมาออกรายการนี้ผมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะเจอใครใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนที่ได้เจอคุณเค้กก็ชอบที่เป็นผู้ใหญ่มากๆเลยครับ
แล้วก็ชอบที่เป็นคนเก่ง แล้วก็ดีใจที่ได้เจอมากๆเลยครับ
นี่ยิงไปแล้วยิงไปแล้วทุกอย่างอยู่ที่คุณเค้กคนเดียว
คุณเค้กจะเลือกฟังเสียงหัวใจหรือจะเชื่อดวงชะตา
ปล่อยไปเล
ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่เลือกเลยนะเพราะว่ากำลังมองหาผู้ใหญ่อยู่ไง

ทำไมถึงเลือกเลือกบอสสุดท้าย
ดูจากทัศนคติแล้วก็คำพูดดูเหมือนแบบ
เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่คิดดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนน่ารักคิดดี
นะฮะมันมีสื่อสัมผัสอะไรไหมตอนจับมือ เวลาจับมือมีไหม นิดนึงค่ะ นิดนึง
นิดหนึ่งต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะฮะที่มาช่วยแนะนำอะไรเยอะแยะมากมาย
นะครับ เลือกไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดนะเพราะ ว่าดู ใช่เพราะว่าเขาดูแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับแบบเราว่ พี่หลุยกับพี่พศใช่ไหมคะ
นี้คือแบบเพิ่งทำผมทองมาแบบพอดีเราถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยมันเป็นลุคที่แบบหลายๆคนมักมักจะแบบมองมอง
ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย จริงๆ ปกติแล้วไม่ชอบคนทำงานทางด้านวงการบันเทิงอยู่แล้ว เพราะว่าแบบเจอคนเยอะมันน่าระแวงอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วบอสดูเป็นคนแบบจริงใจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองคุยดูได้อะไรเงี้ยค่ะ ลองเลือกดู มาพบกับสาวโสดของเราในวันนี้